กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมขาขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวรอบที่
สามกล้องห้วยไร่แล้วบอกเลยว่าจัดงานมงคลควบสองงาน
ไม่ต้องงงเดี๋ยวเล่าให้ฟังงานอะไรบ้าง

งานมงคลของเขานี่คือจัดกันซ้อนเลยนะฮะ
มีทั้งงานแต่งก็จัดเป็นพิธีบายสีสู่ขวัญแบบเรียบง่ายแบบสไตล์

ส่วนอีกงานคือขึ้นบ้านใหม่ของบ่าวสาวคุณก้องห้วยไร่กับคุณเบลคณิตถา

ว่าแววมาว่าบ้านเขาราคาสูงเป็นสิบสิบล้านพี่แจ๊ค

ก็เนี่ยสิงโตนำโชคลาล่าอาสยามธัญญาอาสยาม
แล้วคุณผู้ชมคิดดูมีแต่คนสนุกสนานมารวมตัวกันอยู่ในบ้าน

เจ้าบ่าวรอบสามคุณก้องห้วยไร่นี่แหละ
ลีลาการฝ่าด่านประตูเงินประตูทองไปดูกันเลยจ้า
อันนี้คุณมาในคอนเซปต์อะไรคะ ก็ในคอนเซ็ปต์ของการแต่งงานแบบพื้นบ้านอีสานสกลนครครับผม อ๋อ อันนี้จะออกกับแก๊บหรือว่าอะไรคะ ไม่ได้กับแก๊บอะไรครับผมตอนนี้ผมท้องแข็ง โอ้โหแต่งรอบสามลีลายังดี
นาดนี้พี่แจ๊คทำไมเขาต้องแต่งหลายรอบอะ เขาเขาเป็นความเชื่อเขานะคุณผู้ชมแล้วก็กับ
ที่ว่าเราก็นั่งฟังอยู่หรือว่ามันตุ๊กแกโผล่มาเอออาจจะมีตุ๊กแก
ไม่ต้องไปรู้เยอะก๊อบแก๊บก็คือก๊อบแก๊บของเขานั่นแหละ เก็บเก็บเออยินดีด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ